ความคืบหน้ากรณีของลูกเขยโหดฆ่าแม่ยายแล้วเอาศพยัดโอ่งกันหน่อยนะฮะ
หลังจากนั้นก็พาเมียแล้วก็ลูกน้อยขี่รถหลบหนีไป

เมื่อวานมีข่าวบอกว่าจับได้แล้ว
ทางครอบครัวของผู้ตายก็เฝ้ารอว่าไหนล่ะอยู่ไหน
ยังไม่มีการพาตัวมาทำแผนอะไรใด

ใจหนึ่งเขาก็คิดว่าเอ๊ะจับได้จริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับและน่าจกตกใจต่อมาคือ
ยายของฝ่ายหญิงล่าสุดที่ป่วยติดเตียง

ทำมรดกยกของทั้งหมดที่มีในชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย
ให้กับหลานสาวก็คือให้กับลูกของผู้ตาย
ที่ร่วมมือกับผัวฆ่าแม่แท้ตัวเอง
รอให้ออกจากคุกมายายบอกเอาไปหมดเลยละกัน
คนก็เลยงงว่าทำไมยายใจกว้างจังอะ

เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ค่อยไล่ไปทีละเรื่อง
ขณะที่ครอบครัวของผู้ตายครับวันนี้จุดทูปปักข้างโอ่งเลยบอกว่า
ขอให้จับคนร้ายทั้งผัวและเมียคู่นี้ให้ได้โดยเร็วเถอะ หลานสุวรรณเอ้ยขอให้ตามลูกมา ให้เขาดำเนินคดีให้มันจบจบไปซะ ถ้าหนีไปก็หนีไปไม่พ้นดอกสุวรรณเอ้ย ช่วยนะตามเขามาเถอะ หน้าขอวอน สุวรรณอยู่ไหน
ไปไล่ไล่มันมาเลยอย่าหนีเขา
หนีไปก็ไม่พ้นก็ขอให้มอบตัวเถอะลูกเอ้ย
ตัวเองทำอะไรไว้ก็ อยู่แต่ใจแหละ
เออมารับเวรรับกรรมไปก็
ไม่ตายก็คงจะได้ออกมา
แต่ผู้ชายเนี่ยจะเอาไปตายไหนก็เอาไป

มากถ้าฆ่าได้ก็ฆ่าจะบอกให้
นี่คือเหตุการณ์ที่ครอบครัวของผู้ตายทำใจไม่ได้จริงครับ
จุดทูปบอกกล่าวดวงวิญญาณขอให้จับผัวเมียที่ก่อเหตุฆ่าโหด
แล้วเอาร่างแม่ยายยัดโอ่งเพื่ออำพลางให้ได้โดยเร็ว
ครั้งก่อนตอนที่เกิดเรื่องใหม่หมาดนี่ก็คือด่าเลยนะฮะ
ด่าหมดเลยแล้วก็สาบแช่งด้วย
น้าผู้ตายจุดทูปครับ แล้วปักลงไปที่ข้างโอ่ง
ก็คือโอ่งที่เจอศพ ขอให้ดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ย
ช่วยตามหาขอให้เจอตัวฆาตกรใจโหดครับ
ลูกเขยแล้วก็เมียซึ่งเป็นลูกสาวแท้ของผู้ตายเนี่ย
ขอให้จับให้ได้แล้วก็ขอให้เขาเนี่ยได้รับกรรมเร็ว
ส่วนตัวเชื่อพันเปอร์เซ็นต์นะฮะน้าผู้ตายบอกแบบนี้
เชื่อพันเปอร์เซ็นต์ว่าคนก่อเหตุก็คือ ผัวเมียคู่ นั้นนั่นแหละ อ่า ถักห้า
โกรธมากด้วยจะไม่ให้อภัยหลานอย่างแน่นอน
หากนำตัวมาแล้วอยากให้นำมาทำแผนด้วยอยากจะเห็นหน้า
ส่วนโอ่งใบดังกล่าวก็คือโอ่งที่ไปเจอศพของคุณป้าสุวรรณผู้ตายเนี่ยนะฮะ
ถ้าหากว่าได้ตัวหลานสาวและหลานเขยมาแล้ว
น้าของผู้ตายบอกว่าไอ้โอ่งใบนี้ก็คงจะต้องทุบทิ้งแหละ
ถ้าทุบไม่แตกก็เดี๋ยวคงให้รถมายกเอาไปทิ้งไว้ที่อื่น
ไม่อยากให้ตั้งอยู่ตรงนี้อีกแล้วเพราะว่าถ้าโอ่งใบนี้ยังตั้งอยู่ที่เดิมเนี่ย
แขกไปใครมาคนในครอบครัวญาติผ่านไปผ่านมาเห็นปั๊บเนี่ย
มันมีแต่ภาพที่ไม่ดีเกิดขึ้นมีร่างคนตายอยู่ในนี้
แล้วฝีมือจะเป็นลูกเขยกับเมียของเขาทำแบบนั้นจริงใช่ไหม
คือมันมีคำถามมากมายเขาก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ต้องตั้งตรงนี้ละโอ่งใบนี้เอาไปไหนก็ไป
จุดทูปเสร็จเรียบร้อยนะผู้ตายเปิดฝาโอ่งเพื่อบอกผู้ตายขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
และขอให้ตามตัวลูกเขยกับลูกสาวมารับกรรมโดยเร็วฮะ
ถ้านอนอยู่ในนี่นะขอให้ไปตามลูกสาวกับลูกเขยไป
อยู่วันเอ้ยถ้าลูกเคยลูกสาวไปอย่าให้มันหนีไปไหน
เดินทางไปต่อครับ ไปตรวจสอบดูภายในบ้านมีผู้ใหญ่บ้านผู้
ช่วยผู้ใหญ่บ้านและญาติผู้ตายเขามาล้อมวงประชุมกันครับวัน
นี้ มาเป็นสักขีพยานทำบันทึกข้อตกลง เรื่องเกี่ยวกับมรดก
และสมบัติของยายผา ยายผานี่ก็คือแม่ของผู้ตายครับ แล้วก็
เป็นยายของ ลูกสาวผู้ตายที่หนีไปนะฮะ ยายผาเนี่ยทำบันทึก ยก
สมบัติส่วนตัวทั้งหมดให้กับเบียร์เบียร์นี่ก็คือลูกสาวของ
ผู้ตายมีศักดิ์เป็นหลานสาวของยายผาครับ ยกให้หลานสาวเพียง
คนเดียวเลยฮะทรัพย์สินสิ่งของมีค่าที่ยายมีทั้งชีวิตเนี่ยมี
อะไรบ้างล่ะเงินในบัญชีแปดหมื่นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทอีก
เส้น สร้อยทองห้าสิบสตางค์อีกหนึ่งเส้นแล้วมีผ้าไหมทออีกสิบผืน
ครับ โอ้คุณยายยกให้หลานสาวหมดเลย ไม่รู้ว่า ทำไมคุณยายใจ
กว้างขนาดนั้นนะหรือคุณยายอาจจะคิดว่าหลานสาวฉันคงไม่
เกี่ยวข้องหรอกมั้ง ทั้งหมดนี้ยายบอกเลยว่าจะยกให้ทันที
ที่เบียร์เนี่ยออกมาจากคุก แสดงว่าอย่างนี้ยายก็คิดว่า
ถ้าเขาทำผิดด้วยเนี่ยเข้าคุกไปแล้วออกมายายก็ยังยอมนะ
ยกให้นะ ระหว่างที่ติดคุกเดี๋ยวจะตั้งคนขึ้นมาดูแล
สมบัติสามคนคือในจ้อยเป็นน้องชายของยายผา นายอุดม เป็น
น้องชายของยายผาอีกคนนึงแล้วก็นางสมหมายเป็นหลานสาว
ของยายผาช่วยกันดูแล แล้วถ้าหากว่าเบียร์เขาออกมาจาก
คุกแล้วทรัพย์สินมรดกทั้งหมดก็ให้หลานสาวเข้าไป นี่คือ
สิ่งที่ยายจะให้กับหลานครับ ค่ะ ในจ้อยน้าของผู้ตายบอกว่าส่วน
ตัวไม่ได้คิดน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าคิดโกรธแค้นนะที่พี่
สาวจะยกสมบัติให้กับหลาน ก็จะดูแลสมบัติเอาไว้ให้เงิน
สดเท่านั้นแหละส่วนทองสร้อยอะไรต่างนี่ก็เดี๋ยวจะให้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาเป็นคนเก็บรักษานี่ก็คือที่
จ้อยบอกกับเราเพิ่มเติมนะฮะ ค่ะ เราให้คุณจ๋าโทรคุยกับ
คุณประคองญาติของคนตายนะคะเพราะว่าพอบอกว่าพอหลัง
พบศพเนี่ยช่วงค่ำเห็นบอกผู้ตายมาเข้าฝัน อันนี้ก็เป็นสายความเชื่อนะคะ บอกว่าในฝันก็เห็นว่าผู้ตายหน้าตาแจ่มใสนะมาหาถึงกรุงเทพเลยก็เลยถามบอกมาคนเดียวเหรอ
ผู้ตายบอกมาคนเดียวไม่ได้มาตั้งนานแล้วจะมาเยี่ยม
แล้วเขาก็ตื่นก็คิดว่าอาจจะเป็นการบอกลา

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยเก็บไปฝันก็เป็นไปได้นะคะ
ทีนี้ประเด็นคือตกลงจับตัวได้หรือยัง ฮะ
เบียร์กับสินลูกสาวและลูกเขยของคนตาย
เพราะเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าทั้งคู่เอาลูกลูกวัยสามเดือน
ฝากไว้กับบ้านน้าของในสินแล้วหลังจากนั้นก็หายตัวกันไป
ล่าสุดเราได้ภาพวงจรปิดหกโมงสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
จะเห็นในสินกับเบียร์ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปที่บ้านญาติ
พื้นที่นครปฐม นี่ค่ะ และสักเจ็ดโมงเช้าค่ะ
ก็จะเห็นในสินขี่รถไปหาน้าสาวที่ไร่ข้าวโพด
เพื่อบอกฝากลูกสาวแต่ไปคนเดียว น้าของในสินเนี่ย
ก็บอกเมื่อวานในสินเอาลูกมาทิ้งไว้ให้เลี้ยง
แล้วก็ให้ใบเกิดกับสมุดทำวัคซีนด้วย

พอรีบกลับมาที่บ้านเห็นแค่เด็กถูกห่อผ้าวางเอาไว้

หลังจากที่ในสินเอาลูกมาทิ้งไว้ก็ไม่ได้มีการติดต่อกลับมาอีกเลย
ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันแต่ก็คงจะต้องเลี้ยงเด็กไปก่อนแหละ
ถามว่าในสินเป็นคนยังไงใช่ไหม
ก็เกเรอยู่นะเกเรใจร้อน

แล้ว พ่อเด็กได้ติดต่อมาบ้างไหมคะหลังจากเมื่อวาน
ไม่ได้ติดต่อเขา

มีเมื่อวานตอนเช้าที่เราคุยกันแค่นั้น
อยากให้หน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเหลือดูแลอะไรยังไงบ้างไหม
ก็มีแบบบางทีเราเงินเราไม่พอก็เด็กอะ

แต่เขาก็ถามว่าเราไม่ยกให้มูลนิธิ
เราก็รู้ว่าเราเห็นเด็กแล้วอะ

ก็เลยให้ไม่ลง เราบอกเราก็รับปากเด็กผู้ชายเด็กหลานชายไว้แล้วด้วยว่าเราจะเลี้ยง
นอกจากทีมข่าวของเราได้คุยกับน้าของในสินนะฮะน้าของฝ่ายชาย
เรายังได้คุยกับยายหลอดครับเป็นยายของในสิน
ให้เมียอุ้มลูกมาแล้วบอกว่าฝากไว้ก่อนนะฝากเลี้ยงหน่อย
ยายก็เลยบอกไปว่า ไม่เอาไม่รับไม่เลี้ยง ไปเลย
เนื่องจากรู้อยู่แล้วฮะยายบอกว่ายายรู้แล้วว่าหลานเนี่ย
ไปฆ่าแม่ยายจนตาย จากนั้นยายก็เลยบอกว่า
สินเอ้ยเองมอบตัวซะเถอะแต่สินบอกว่าไม่
ยังไงก็ไม่มอบยายตายเป็นตายสิ ยายก็ตกใจอยู่นะ
ยายเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่านิสัยใจคอของสินเนี่ย
หลานชายคนนี้ยอมรับว่าเป็นคนใจร้อนขี้ขโมย
ก่อนหน้านั้นเคยมีเมียมาแล้วสามคนแล้วเคยก่อเหตุ
ฟันน้าชายมาแล้วด้วยโอ้คือทะเลาะกับน้า

แต่ตอนนั้นไม่ได้มีการแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีใด
ดฮะ บอกให้มันมอบตัวมันก็บอกมันไม่มอบอะมันโทรมาไงมันโทรไม่ได้เบอร์มันด้วยมันเอาเบอร์ตู้โทร ฝากลูกได้ไหม บอกไม่เอา
ยายก็ไม่รู้จะว่าไงให้มอบตัวเถอะ
ไปไปไหนไม่รอดหรอกอืม
อบตัวก็มันอย่ายอมตายเลยลูกก็ยังเล็กอยู่
นี่คือความรักและห่วงใยจากยายฝากถึงในสิน
ถ้าดูข่าวอยู่อย่ายอมตายเลยลูกยังเล็กอยู่
อย่ามาแลกอะไรแบบนี้เลยทำผิดก็ให้รับผิดเถอะ
นอกจากนี้ยายหลอดเอาแชทมาให้ทีมข่าวเราดูบอกว่า หก ตุลาครับ
นาฬิกาสิบเก้านาทีในสินเนี่ยเขาทักแชทไปหาในแก้ว
ในสินนี่คือข้อความฝั่งซ้ายนะพิมพ์ไปว่าพี่แก้ว น้องเองนะ
และกดโทรศัพท์ไปหาด้วยครับ
ทักไปหานายแก้วซึ่งเป็นหลานของยายหลอดทำงานก่อสร้างอยู่ที่ภูเก็ต
เรื่องของเรื่องก็คือว่าในสินเนี่ยจะขอไปทำงานก่อสร้างที่ภูเก็ตด้วย

แต่พอเท่าแก่เห็นหน้าปั๊บ ไม่เอาไม่รับเข้าทำงานครับ
นี่ฮะข้อความแชทที่ยายเอามาให้เราดู
นี่เป็นหลักฐานสำคัญเหมือนกันนะครับเนี่ย
ที่เกิดเหตุให้ข้อมูลบอกว่าทราบพิกัดที่ในสิน

และอยู่ระหว่างการไปตามไล่ล่าเพื่อจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ดังนั้นที่เมื่อวานมีข่าวว่าจับได้แล้วแล้วญาติก็เฝ้ารอให้คุมตัวมาทำแผนเนี่ย
จนถึงตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างล่าตัวนะ
ค่ะ และเดี๋ยวถ้าจับได้ปั๊บจะรีบนำตัวมาดำเนินคดีทันที
มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ